ทีนี้ทั้งสองท่านจำได้ไหมคะ

จับได้แล้วจริงคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ

อยู่ไหนฮะ
ริมรั้วเลยใช่ไหมฮะ ครับครับ

ตอนนี้ถือว่าเป็นงูเหลือมที่มีขนาด

ใหญ่ก็สามเมตรกว่า

โอเค

เอานะพี่จับข้าวหัว

ขออนุญาตครับผม
ดิฉันว่าก๊อฟตั้งคำถามก็เหมือนกับคนอื่นเขา

ต้องถ้าเกิดว่าใครได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะมีหรือเปล่านะคะ

แต่กู้ภัยที่ชื่อว่าคุณนิกเป็นทั้งยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญในการจับงูเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามันคือตัวเดียวกันคุณดูนะ มุม กล้องอ๋อมุมกล้องมัน พาไปเห็นอย่างนั้นเนอะ
ถ้าเกิดดูความยาวเนี่ยคือสักประมาณสามเมตรเออมันก็ใกล้เคียงนะ เออเออเออเออ
พอเอาไปวางแล้วมันใกล้เคียง นะพี่เบิร์ตนะใช่ไหมคะ
บางทีมุมกล้องมันทำให้ดูตัวยาวขึ้นไงเหมือนเวลาปุ้ยถ่ายภาพแบบปุ้ยก็ต้องถ่ายมุมช้อน
จะได้ดูข่าวยาว ใช่ไหมคะ อ่า กลับมาดูเรื่องงูต่อ เนี่ยคุณผู้ชมค่ะคุณนิกค่ะ

เขาเป็นทั้งยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการจับงู
เขามีฉายาด้วยนะฉายามือปราบอสรพิษนี่ค่ะ
เป็นคนโพสต์คลิปขณะที่จับงูเหลือม
ตัวนี้แหละความยาวสักประมาณกว่าสามเมตร
ในหมู่บ้านเดียวกับหมู่บ้านที่เขาถ่ายคลิปไว้ก่อน

ที่ตั้งคำถามว่าอนาคอนด้าหรืองูเหลือมนั่นแหละ
คุณนิกมือปราบอสรพิษบอกว่าตอนนี้ตอนแรกคือยังตอบไม่ได้นะคะ

เลื้อยบริเวณกำแพงแต่ว่าจากการลงพื้นที่

ขุดหลุมแล้วหลอกล่องูแล้วเอาเครื่องดักงูไปไว้ค่ะ
สุดท้ายเวลาผ่านไปคือเริ่มปฏิบัติการหนึ่งสัปดาห์
แต่ว่าตั้งแต่คลิปนั้นออกมานับจากตอนนั้นคือ๑เดือน
จับได้แล้วนะคะอย่างที่คุณนิกบอกบอกว่าคือมันน่าจะตัวเดียวกันแหละ
แต่ว่าที่ดูยาวกว่าในคลิปต้นเรื่องเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะมุมกล้องนี่ที่ให้ไปดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม เออเอ
ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเดียวกันเนี่ยชาวบ้านบอกโอ้สบายใจเลยนะคะ
แต่ถึงกระนั้นก็ตามคือคราบงูเนี่ยมันยังมีอีกเยอะ
นั่นแปลว่าอะไรประชากรงูในพื้นที่หมู่บ้านของคลองสามวา
ก็คงจะมีญาติพี่น้องเขาอยู่ ใช่ทำกันเป็น Family Tree เลย นะครับ ดีใจที่จับตัวนี้ได้